อบจมหาสนุกสัปดาห์นี้เรามาบุกกันที่สุพรรณบุรี
คุณท็อปดารณีนุชค่ะ
สุพรรณทั้งทีต้องเชิญศิลปินแห่งชาติ
อย่างแม่ควันจิตสี่ประจัน
บจ มหาสนุก
และนอกจากนั้นเรายังมาสนุกสนานกันต่อกับบรรดาพ่อค้าแม่ขาย
มาดูกันว่าเราจะมอบเงินรางวัลให้เขาอย่างไร
คนในอำเภอสามชุกมีผู้หญิงกี่คน

อันอะไรเอ่ย

และที่สำคัญต้องบอกเลยว่า
ชุมชนชาวนาแห้ววังยาง

จะสำเร็จกับเงินรางวัลสามหมื่นบาทหรือไม่
อาทิตย์นี้พบกับเราได้ที่ไทยรัฐทีวีช่องสาม